สำหรับความคืบหน้าโครงการรถไฟไทยจีน

ก็ได้กำหนดหลักการอบรมทดสอบวิศวกร

เมืองต้นก็จะใช้วิศวกรแล้วก็สถาปนิกจีน

ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจ

เห็นชอบโครงการรถไฟไทยจีนมูลค่าโครงการตามเดิมที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
โดยจะนำรายละเอียดเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
หรือสสช มีมติเห็นชอบโครงการรถไฟไทยจีน
เส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา
มีมูลค่าทั้งโครงการจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
หลังใช้เวลาในการสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบทุกประเด็นอย่างละเอียด
ทั้งผลค่าตอบแทนโครงการทางเศรษฐกิจและสังคม

รวมทั้งในเรื่องของผลกระทบในการลงทุน
ที่จะเกิดขึ้นกับภาระการคังของรัฐ
ซึ่งมูลค่าโครงการนี้ได้รวมการก่อสร้าง
ค่าเวรคืน ค่าออกแบบ ค่าคุมการก่อสร้าง
ระบบราง อาณัติสัญญาณและตัวรถแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะนำรายละเอียดเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เพื่อพิจารณาอนุมัติ
รวมทั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จากนั้นจะลงนามสัญญาจ้างจีนออกแบบและคุมงาน
ส่วนเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้
คาดว่าจะสามารถเริ่มสร้างช่วงแรก
คือช่วงกลางดงปางอโศก
การก่อสร้างรถไฟไทยจีนเฟสแรก
เส้นทางกรุงเทพนครราชศรีมา
จะแบ่งการก่อสร้างออกเป็น สี่ ช่วงคือ
กลางดงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร
ปากช่องคลองขนานจิตระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร
แก่งคอยโคราช หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร
และกรุงเทพแก่งคอย หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตร
รวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร

ระหว่างวิศวกรและสถาปนิกจีน

สภาวิศวกรและสภาสถาปนิก
ได้กำหนดหลักการอบรมทดสอบวิศวกร

รวมถึงการถ่ายโอนเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง
ให้กับบุคลากรวิศวกรและสถาปนิกของไทยแล้ว

สภาวิศวกรนี่ทั้งหมดนี่กะประมาณฮะ
โดยทางจีนกล่าวว่าประมาณสักสามร้อย
แต่ทั้งนี้เนี่ยจีนก็ได้พูดด้วย
กล่าวถึงด้วยว่าในช่วงแรกที่ดำเนินการเนี่ย
อยากจะให้สภาเร่งรัดสภาวิศวกรนะครับ
เร่งรัดในเรื่องของการอบรมจีนในระยะแรก

เนื่องจากว่า โครงการที่จะดำเนินการมี สามจุดห้า กิโลเมตรแรกใช่ไหมตามที่สื่อมวลชนทราบอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกนี้เขาต้องการให้เราเร่งรัดในการ
ดำเนินการในส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรียนว่าหลักสูตรต่างๆที่เราดำเนินการเนี่ยมันคล้ายๆกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
เบื้องต้นสภาวิศวกรกำหนดการอบรมและทดสอบ

ของสภาวิศวกร สาม วันจำนวน สิบแปด ชั่วโมง
การอบรมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย

ด้านเทคนิคที่เป็นภาพรวมสภาพภูมิประเทศไทย
ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น
และความปลอดภัยในการทำงาน

ส่วนการทดสอบจะทดสอบ หนึ่ง วัน

แบ่งเป็น สอง วันจำนวน สิบ ชั่วโมง

ขอบเขตการปฏิบัติงานวิชาชีพสถาปนิกในประเทศไทย
กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพ

สภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม

ซึ่งหลักเกณฑ์การผ่านทั้งสองสภา

ส่วนการลงนามความร่วมมือด้านวิศวกรรมและสถาปนิก
เตรียมการจัดตั้งคณะกรรมการถ่ายโอนเทคโนโลยี
ทำแผนถ่ายโอนกำหนดสัดส่วนวิศวกรไทยที่จะเข้าร่วม
ซึ่งไทยต้องการให้มีวิศวกรและสถาปนิก
ร้อยละห้าสิบ ของโครงการรถไฟไทยจีน

ที่ไทยจะต้องเข้าไปเรียนรู้การทำงานร่วมกับฝ่ายจีน
เบื้องต้นจีนรับพิจารณาในหลักการแล้ว
และในวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน